คราวนี้เนี่ยไปล่องเรือถวายเทียน
แต่ปรากฏว่าเรือล่ม
โอ้โหเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นน่ะทำไมเรือมันค่อยล่ม
แล้วก็เนี่ยหางมาก่อนเลยหนักเกินไปหรือยังไง
แล้วก็บอกว่าเอ็นดูพี่มาถวายเทียนด้วยกันแท้

น่ากลัวนะคุณนะคือผมเห็นบางคนนะยังไม่ทันได้สวมเสื้อชูชีพเลย
ใช่แต่ส่วนหนึ่งส่วนใหญ่เลยมองไปทุกคนจะใส่เสื้อชูชีพส้มถูกไหม
แล้วนี่แหละคือทำให้ทุกคนรอดชีวิตแล้วก็ไม่เป็นอะไรค่ะคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตรงวัดคูเต่าที่อำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลา
แล้วทำไมเรือถึงล่มเพราะอะไรรู้ไหม
เรือที่จะไปทำบุญกันอย่างที่คุณผู้ชมเห็นมันมีหลายลำ
แล้วตอนนั้นเขากำลังแห่เรือล่องเรือถวายเทียนอยู่
แต่จุดที่เกิดเหตุมันเป็นทางโค้งพอดีไงคะ

พอคลื่นน้ำมันเข้าไปในเรือเอาน้ำหนักเรือมันก็มาก
เรือก็เลยจมแต่เห็นไหมตอนเกิดเหตุ
คนที่ใส่เสื้อชูชีพไม่ทันยังมีคนบนเรือโยนเสื้อชูชีพไปให้อยู่เลย
เนี่ยแต่ท้ายที่สุดค่ะทุกคนปลอดภัยหมดนะ

ใส่ชูชีพเอาไว้นี่คือข้อดีของการสวมชูชีพ
อย่ามองข้ามนะเวลาเกิดอุบัติเหตุทางน้ำ

ใส่แล้วต้องล็อกมันด้วยนะคุณนะ

ไม่ได้เพื่อความปลอดภัยของท่านเองฮะ
ส่วนคนที่เป็นเจ้าของเรืออะไรเนี่ย
ก็ต้องดูแลนักท่องเที่ยวตรงเรื่องนี้ด้วยนะ